มามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าเขาบอกว่าเกือบจะปะทะแล้ว
เอ้าก็ถ้าเกือบจะปะทะแล้วทำไมถึงมีเลือดตกยางออกกันแบบนี้
เดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วเดี๋ยวขวัญเล่าให้ฟังเรื่องของลุงคนนี้ค่ะ
โอ้โห เขาเขียนสคริปต์มาบอกลุงคนนี้แกเป็นตัวตึงเหรอพี่อุ๋ย

ตอนแรกยังงงอยู่ว่าแกจะตึงยังไง
คงตัวตึงจริงเพราะแกเดินไปชี้หน้าด่าไปแล้วตะโกนเรียกใครไม่รู้ให้ออกมา
ในขณะที่แกชี้ไปรู้ไหมตำรวจยืนอยู่ตรงนั้น

ในคลิปดูสิเนี่ยเดี๋ยวมาแล้ว

โอ้โหดูสิคะเนี่ยแล้วแล้วจะฟาดตำรวจซะอย่างนั้นอีก

ทีแรกคนบอกนึกว่าถ่ายหนังแล้วมีคนเดินตามซับเหงื่อด้วย
ใช่ไม่ใช่ซับเหงื่อค่ะพี่อุ๋ยค่ะ

ไหนดูตอนแรกหน่อยสิดูคลิปตอนแรกหน่อย

เดินมาแบบไม่เกรงกลัวใครเลยนะคะนี่ไง

ใครเห็นนึกว่าถ่ายหนังเห็นไหมมีคนไปคอยซับเหงื่อเห็นไหม

ก็เนี่ยคนแถวนั้นเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้
คุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วเนี่ยเขาขึ้นไว้เลยว่าริมคลองภาษีเจริญ

บอกคนนี้ตัวตึงจริงลุงแกเนี่ยนะคะ

แม่ลุงแกไปมีเรื่องกับแกร็บมาก่อนก่อนหน้าที่จะมาเห็นว่ามันมีคลิปนี้ที่แกเดินชี้หน้าไปแล้วตะโกนเรียกให้ใครบางคนออกมา
คือเขาบอกว่าลุงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปชนเข้ากับแกรป
หลังจากนั้นก็มีเรื่องทะเลาะกันแล้วปรากฏว่าคงไปชกต่อยกัน
ปรากฏแกก็เลยมีเลือดไหลอยู่ที่หน้า
นั่นแหละเป็นสาเหตุที่มีคนตามมาซับนั่นแหละค่ะ
แต่แกรปเนี่ยเขาขี่รถออกมาข้างนอกชุมชนนี้ออกจากจุดเกิดเหตุตรงนี้ไปแล้ว

ค่ะแต่ถามว่าลุงจบไหมลุงไม่จบค่ะ
ลุงเดินลากกันไกลตัดเหล็กอันใหญ่ออกมาจากบ้านแล้วตะโกนเรียกบอกมึงออกมา
นี่ข้ามคลองไปหาเลย
ไปค่ะไปแล้ว ออกมาออกมาเดินเลาะริมคลองมาแบบนี้ตะโกนเรียกคู่กรณี
ญาตินั่นแหละค่ะที่พี่อุ๋ยบอกว่าตามไปซับเหงื่อ
ลงสะพานมาปุ๊บเจอตำรวจ
อยู่ตรงหน้าเลยตำรวจบอกหยุดหยุด
ญาติวิ่งตามจะห้ามเอาจริงนะตอนแรกทำท่าจะฟาดตำรวจแล้ว

ไปเจอตำรวจอยู่ตรงนั้นก็ตกใจสิคะ
ญาติอีกคนที่เป็นผู้หญิงยังตะโกนเลยนะบอกให้หยุด

เขาต้องเรียกกำลังเสริมมาสมทบอีกสองนายกลายเป็นสามนายนะคะ

โอ้โหกว่าจะพาตัวไปได้ตำรวจบอกเล่นเอาเหนื่อยอะงานเนี่ย
ซับกันใหญ่ อืมค่ะ เลยนะเนี่ยตัวตึงเลยนะ